ดังนั้นครับคุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ขอนแก่นกันก่อนนะครับ
รวมถึงที่นครราชศรีมาด้วย
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราก็ประจำอยู่ที่นั่นสองจุด
เป็นสองจุดใหญ่นะครับที่จะมีพิธีเกิดขึ้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่รอบพุทธมณฑลอีสาน
แล้วก็ชาปณะสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น
พร้อมทั้งห้ามประชาชนตั้งเต็นต์ในการนอนพักแรมเด็ดขาดนะครับ
ส่วนที่วัดบ้านไร่ที่นครราชศรีมาเองเมื่อวานมีพิธีใหญ่
ก็คือการเคลื่อนโลงแก้วหุ่นขี้พึ่งสรีระสังขารจำลองของหลวงพ่อคูณ
เพื่อไปประดิษฐานยังเมนลอยและก็เปิดให้วางดอกไม้จันทร์ได้
จนถึงวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ
โดยศิษยานุสิตจากทั่วทุกสารทิศพากันเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์
และถวายศักระร่างสรีระหุ่นขี้พึ่งจำลองพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งประดิษฐานในโลงแก้วบนสาราลอยนะครับ
บนสาราการประเรียนภายในวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา

โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ
มีการวางดอกไม้จันทร์วันละ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น ดอก
แต่เนื่องจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก มกราคม เป็นวันเสาร์

และเชื่อว่าวันนี้ก็มีคนเยอะอีกนะครับ
เมื่อวานนี้เลยมีประชาชนเข้าวางดอกไม้จันท
เพิ่มขึ้นกว่าสามเท่าคือประมาณหกหมื่นคน
ในช่วงบ่ายเองนะครับทางคณะกรรมการวัดบ้านไร่

ตัดสินใจจัดพิธีเคลื่อนย้ายโลงแก้ว
บรรจุสรีระหุ่นขี้พึ่งจำลองของหลวงพ่อคูณ
ไปยังเมนลอยทรงไทยเก้ายอด
ซึ่งตั้งอยู่ด้านข้างสาราการประเรียนพระอุโบสถวัดบ้านไร่
เพื่อจะให้ศิษยานุสิตกราบศักระ
และวางดอกไม้จันทร์เป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าทางลูกศิษย์ลูกหาคนสนิทก็บอกว่าตรงนี้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมแล้ว

จะได้เคลื่อนโลงแก้วที่บรรจุสรีระของหลวงพ่อคูณ
ออกมาให้ประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์กันตรงนี้แล้วนะครับ
แล้วก็เพื่อให้กราบศักระเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจสรีระหุ่นขี้พึ่งจำลอง
ไปพร้อมกับงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
หรือว่าครูใหญ่หลวงพ่อคูณที่จังหวัดขอนแก่น
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ
ส่วนที่บริเวณข้างลานอนุสวรีเท้าสุระนาบรีจังหวัดนครราชศรีมา
ทางเจ้าหน้าที่ของวัดพลับนะครับ
ได้จัดซุ้มเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญสร้างมหากุศล
ด้วยการร่วมจารึกชื่อบนแผ่นทอง
เพื่อจะนำไปเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อทองในการเอาไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
เอาไปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
เนื้อโลหะผสมและความสูงจะใหญ่มากนะคุณห้าเมตร
ในท่านั่งยองนี่แหละครับมือขวาถือกระดาษม้วน
ที่หลวงพ่อคูณเอาไว้เคาะนะครับไว้เคาะศีรษะเอาไว้ให้พร
ส่วนมือซ้ายถือแผ่นธนบัตรจำลอง
ซึ่งจะมีพิธีหล่อในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับ
ขณะที่ศิษยานุสิตและประชาชนก็ได้ร่วมกันบริจาคเงิน
แล้วก็ทยอยเข้ากราบศักระรูปหล่อจำลอง
พร้อมทั้งวางดอกไม้จันทร์อย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน
อันนี้ก็เป็นแบบจำลองไว้ก่อนก่อนที่จะไปจัดทำด้วยเนื้อทอง
ค่ะความสูง ห้า เมตร เท่ากับตึกประมาณ สามถึงสี่ ชั้นเลยนะคะ
อีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือจุดที่จะเป็นจุดที่นำกล่องอัฐิหลวงพ่อคูณ
ลงเรือไปทำพิธีลอยอังคาร
พิธีนี้จะเกิดขึ้น สามสิบ มกราคมนี้นะคะก็คือที่หนองคาย
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองหนองคายตอนนี้ก็กำลังเร่งสร้างบันไดไม้ชั่วคราว
ต่อจากบันไดปูนซีเมนเลยนะคะบริเวณตลิ่งริมแม่น้ำโขง
สถานีเรือหนองคายหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงหรือว่านรขอ
เพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นจุดที่นำกล่องอัฐิหลวงพ่อคูณ
ลงเรือไปทำพิธีลอยอังคาร สามสิบ มกราคมนี้
ก็จะต้องมีการทำท่าลงน้ำให้สามารถเดินลงไปยังโป๊ะ

ตอนนี้เองเจ้าหน้าที่เร่งมือค่ะ
บันไดทางลงเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
พร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ
เตรียมความพร้อมจัดพิธีลอยอังคารหลวงพ่อคูณ
เพื่อให้งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมเกียรติค่ะ

ที่ชาปณสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณเกาะกลางน้ำด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
ซึ่งจะใช้จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ออกเดินตรวจพื้นที่โดยรอบ
เพื่อป้องกันประชาชนที่จะเข้ามาหลับนอนในพื้นที่
ทั้งยังห้ามกางเต็นต์พักแรมโดยเด็ดขาด
เพราะว่าช่วงนี้จะต้องเคลียร์พื้นที่
เพื่อเตรียมการจัดงานอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
แล้วก็ต้องเคลียร์ให้ประชาชนออกไปจากพื้นที่
บริเวณที่มีการห้ามไว้จนหมด
ภายในเวลาสามทุ่มของทุกวัน
ซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีนะครับ
อกจากนี้ตลอดเส้นทางการเข้าออก
จากชาปนสถานเมนชั่วคราว
ยันถนนเลี่ยงเมืองระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
ยังคงมีรถจากหน่วยงานภาคเอกชน
รอรับส่งประชาชนนับพันคนนะครับ
ไปยังจุดจอดรับที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดไว้

คือเจ้าหน้าที่ของจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ของมขเขาก็ทำเต็มที่นะ
ในการที่จะให้หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชน
จัดรถรับส่งแล้วก็บริการสิ่งต่าง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อวานวันนี้จนกระทั่งถึงพรุ่งนี้
แล้วก็วันพิธีสำคัญคือ ยี่สิบเก้า มกราคม
คือเมื่อวานคุณแม่ของดิฉันก็ไปด้วย
บอกว่าคนเยอะมากเลยนะคะหลักแสนคนเลยนะ

แล้วก็รถติดยาวเหยียดเลย
เพราะฉะนั้นต้องจัดสรรเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ
โดยเฉพาะการศึกษาจุดที่รถบริการ
เพื่อที่จะเดินทางไปวางดอกไม้จันทร์ในสองจุดด้วยกันนี่นะคะ
ศึกษาให้ดีนะคะ เพราะว่ารถติดมากเลยขอนแก่น ช่วงนี้นะคะใช่ครับ